ทนายอุดมโปร่งฟ้านะครับเป็นทนายของคุณยงยุทธติยภัยรัตน์
ได้ฟ้องคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์
แล้วก็กับพวกนะครับมี ช่องทีวีช่องสาม

พยาน ในคดีดังกล่าวนะครับ
ก็ปรากฏว่าคุณยงยุทธได้มาศาล
แล้วก็ คุณชูวิทย์ก็ได้ไปเข้าไปกราบขอโทษ คุณยงยุทธ ติยภัยรัตน์
ซึ่ง ท่านเห็นว่า คุณชูวิทย์เนี่ยได้ทำหน้าที่ในฐานะสื่อ
แล้วก็น่าจะรู้เท่าไม่ถึงการ

วันนี้ก็มอบหมายให้ทางผมเนี่ยมาถอนฟ้องคุณชูวิทย์
แล้วก็ขออนุญาตให้ทางผู้สื่อข่าวเนี่ยช่วยกันแถลงข่าวที
แล้วก็ กล่าวหาว่าคุณยงยุทธเนี่ย ไปมีส่วนร่วม
ในการที่จะไป พัวพันในธุรกิจสีเทา สีเทาเนี่ยครับ
ก็ วันนี้นะครับ
คุณชูวิทย์ก็ได้ กราบขอโทษคุณยงยุทธแล้วนะครั
คดีนี้สืบเนื่องมาจากสมัยที่ผมเป็นผู้สื่อข่าวพิธีกร
รายการชูวิทย์ตีแสกหน้ากับชูวิทย์มีเรื่องเล่าทั้งที่ไทยรัฐและที่ช่องสาม
จนกระทั่งศาลได้ลงโทษนายกำพล
ผมกับพี่ยงยุทธสนิทกันรักและเคารพแก
ซึ่งผมยืนยันว่าไม่มีไม่ได้เกี่ยวข้องกับพี่ยง
ยุทธไม่ได้เกี่ยวข้องกับเชียงรายยูไนเต็ด นี่ผมว่าผมจะไปนั่งเชียร์ทีม
ฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ดซะด้วย เพราะว่าพี่ยงยุทธกับผมจริงๆ
ก่อนที่จะมีเรื่องก็สนิทสนมกันผมก็ไม่ได้เจตนาจะไปพาดพิง
เพราะว่าไอ้เรื่องนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวของ
คุณยงยุทธ หรือเชียงรายยูไนเต็ดแต่อย่างใดแต่ที่ผมพูดไป
หาตัวไม่เจอไม่รู้อยู่ที่ไหนแต่ยังว่าล่ะครับ
เมื่อผมทำหน้าที่นี้ก็ให้เป็นตัวอย่างไว้เมื่อผมพาดพิงไป
บ้างผมก็ต้องขออภัย เป็นเรื่องที่ผมยินดีและผมก็ได้พูดว่า
อย่าให้ไปคดีไปลกไปศาลขออภัยพี่ยงยุทธพี่ยงยุทธก็มี น้ำใจ
เป็นนักการเมือง และก็ได้ให้อภัยผม ก็ขอแจ้งให้ผู้สื่อข่าวทราบ
ว่าการทำหน้าที่ของสื่อก็แบบนี้แหละครับเมื่อถูกฟ้องผมก็ขออภัย
เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับท่านจริงๆไม่ได้เกี่ยวข้องแต่
ท่านเห็นว่าถูกพาดพิงก็นำคดี มาขึ้นศาล ผมก็ ขออภัย
พี่ยงยุทธติยภัยรัตน์ ในวันนี้ด้วย ก็ขอแจ้งให้ผู้สื่อข่าวทราบเท่านี้
เพราะผมพูดมากกว่านี้ก็ไม่ได้ เนื่องจากศาลก็ให้พูดเท่านี้
ผมก็ขอพูดเท่านี้นะครับผมก็ไม่ค่อยชอบมาศาลเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็หวังว่า ทางทางทางพี่ยงยุทธคงจะ
มีความเจริญ มีความสุขสวัสดิ์ นะครับ ขอบคุณครับ รักกัน